ตำรวจเก๊บุกโรงพักไปโวยวายตำรวจจริง
อ้างว่าตัวเองเป็นพลตำรวจโทคือพี่เขาก็อ้างเป็นยศนายพลเลยนะออกมาจากสำนักงาน

ขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาเมาแล้วขับ

เหตุการณ์ให้ดูกันเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะ อยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยดิ วิ่งมาจากบ้านเนี่ยบอกอะไรโทรมาไม่ได้เรื่องเลยโอ้ตีรถด่วนมาเลยเนี่ยก็เลยงงๆอยู่เอ้ยทำไม ที่อยู่กองวินัยอยู่ก็เลยทำไมโทรมาโทร
โทรมาก็ไม่ได้เรื่องหรอกไม่ได้เรื่องใหญ่ไม่ได้คดียาคดีอะไรแค่เมาแค่นี้เอง

ผมขอขออนุญาตพี่ยังเกษียณนะครับ

เนี่ยเกษียณแล้วเกษียณสิ้นปีเนี่ย

บัตรเหรอได้ได้ได้ได้

ใช่ไหมคือถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโอ้โหท่าทางก็ดูตีบทแตกอยู่นะ
แล้วทรงเขาได้ด้วย สวมชุดตำรวจนี่โอ้โหทรงได้ด้วย ครับ ใช่ไหมฮะ
คือคนจะเกษียณแล้วคือเหตุการณ์นี้เกิดสิบเจ็ดกันยา
คือถ้าเกษียณก็ควรจะเกษียณปลายเดือนนี่แหละถูกไหมฮะ
เพราะว่าหนึ่งตุลาก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งใหม่อะไรต่างแล้วนะ

ตำรวจโวยวายเสียงดังพลตำรวจโทประสิทธิ์
บอกว่าอยู่กองวินัยฮะพี่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ส่วนตำรวจที่คุยด้วยครับตำรวจจริงนะฮะ
พันธบตรีชิงชัยภัยบูลครับเป็นสารวัตร
ก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยคือเรื่องเป็นอย่างนี้
ตำรวจเขาไปจับกลุ่มชายคนหนึ่งในข้อหาเมาแล้วขับครับ

พลตำรวจโทประสิทธิ์เนี่ยเดินทางมาโรงพักนะครับ
ขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกัน
แต่ในขณะที่กำลังพูดคุยครับทางสารวัตรเนี่ย
ท่านก็แอบสั่งให้ตำรวจในโรงพักไปสืบค้นข้อมูล
ปรากฏว่าอ้าวในสารบบตำรวจไม่เห็นมีเลย
พลตำรวจโทประสิทธิ์มาจากไหนนะมาจากกองวินัยฮะ

ก็ขอดูบัตรครับพลตำรวจโทกรรมลอท่านนี้
ตำรวจเก๊เนี่ยทำทีเป็นคุยโทรศัพท์
และพยายามเดินหนีออกจากโรงพัก
คงเขินจริงเริ่มอายแล้วนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวมาดำเนินคดี
สุดท้ายแล้วก็ยอมรับครับว่าไม่ได้เป็นตำรวจนะฮะ

ชื่อจริงคือนายประสิทธิ์นี่แหละอายุห้าสิบเก้าปีครับ
รับจ้างทั่วไปซื้อเครื่องแบบมาจากออนไลน์

เอาเครื่องแบบตำรวจมาขายในออนไลน์แบบนี้นะครับ
ที่ทำแบบนี้เพราะคิดว่าตำรวจยศต่ำกว่า
พอตัวเองอ้างว่าเป็นพลตำรวจโทปุ๊บเนี่ย
จะตกใจและเกรงกลัวจนยอมปล่อยเพื่อนที่ถูกจับครับ
สุดท้ายก็ต้องยื่นหลักทรัพย์ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ขอประกันตัวในชั้นสอบสวน
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเสียงของตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ

มารู้อีกทีตอนที่ สารวัตรร้อยเวรที่เขา

แต่เราได้ยินใช่ไหมว่าเขามาขออะไรบ้างเลยเขามาขออะไร

ตรงนั้นผมก็ไม่สังเกตอีกคือผมรู้ตอนแรกคิดว่าเป็นนายมา

ก็ตอนที่สารวัตรก็ขอดูบัตรแค่นั้นเอง

แล้วสรุปแล้วเขาให้ดูไหมบัตร
ให้ดูครับตอนแรกก็ถ้าไม่ได้ถ้าสารวัตรเขาไม่ได้อยู่

ไม่กล้าหรอกครับพี่ เนาะเราก็ตัวเล็กเราก็ไม่กล้าเราให้

เจออย่างเงี้ย เพิ่งเคยเคยเจอ อืม

แต่ว่าตำรวจในรูปที่ทำเป็นโทรศัพท์

ทรงผมอะไรแบบเหมือนเลย ทรงได้หมดเลยนะคะ

สัญชาติยานตำรวจเขาดีจริงนะครับ
ตรวจสอบก่อนสุดท้ายก็จับโป๊ะได้นะคะ